คุณชิสาไปแดนกันเลยกับนายตำรวจท่านนี้ที่สอนเด็ก

มันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปหาเขา
เขาก็เลยส่งคลิปมา

สวัสดีครับ

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
กับผมสิบตำรวจเอกปริญญาจิตคำครับ

สำหรับคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นคือ

หก หลังจากที่ผมบรรยายให้ความรู้เสร็จนะครับ

ซึ่งน้องๆเขาก็ชอบแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ

โหนี่แล้วดูเขาเต้นสิ
สเต็ปเขาไม่ธรรมดาจริงเลยนะ

แล้วที่สำคัญนะครับเขาก็บรรยายเรื่องของกฎหมายจราจร

ให้เด็กระดับประถมอะเนาะ

นี่คือชีวิตจริงของคุณตำรวจเหรอ นี่
ผมเปิดวาร์ฟให้ดูเผื่อสาว
คนไหนสนใจจะไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดฟอลโล
อะเปิดมาเลยดิฉันเปิดด้วย เอานี่เขาหมุนนี่ดู

สำหรับสิบตำรวจเอกปริญญาจิตคำ
เขามีตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาหมู่ประจำการ
อยู่ที่สพเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ว้าวแล้วดูลีลาท่าทางเขา

เห็นบอกว่าหมุนวันหนึ่งละเป็นร้อยรอบเลยนะ

ผมเคยลองแล้ว โอ้โหเหมือนบ้านหมุนอะ เป็นไงคะ

คุณยืนหมุนรอบตัวรอบเดียวคุณก็เหมือนแล้ว
นั่งเก้าอี้หมุนคุณจะเวียนหัว

ระวังค่ะคุณ แต่แค่นี้ผมเดินไม่ตรงแล้ว

น่ารักดีไปติดตามเปิดวาร์ปให้เรียบร้อยแล้ว